เอกลักษณ์การฟ้อนรำไทยไม่ว่าจะเป็นชั้นสามัญชนไปจนถึงราชสำนัก
การทรงตัวถือเป็นแบบฝึกเบื้องต้นที่มีความสำคัญสำหรับการฟ้อนรำทุกชนิดของไทย
การทรงตัวที่สง่างามนั้นจะต้องตั้งตัวตรงตั้งแต่ช่วงบนของร่างกายคือตั้งแต่หัวไหล่ลงไปจนถึงบั้นเอว
และทับที่ที่ตรงกระเบนเหน็บให้แข็งไว้จะหย่อนไม่ได้หรือที่ครูละครเรียกกันว่าทับหน้า
การทรงตัวถือเป็นสามัญลักษณะที่มีความสำคัญเป็นพื้นฐานเบื้องต้นในการฝึกหัดการรำให้มีท่วงท่าสง่างดงามน่าชม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน